สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเรื่องนี้หน่อยฮะตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบหกปี เกือบตายนะครับท่านผู้ชมครับมีอยู่คืนนึง ไปสุเหร่าที่มีงานนะฮะแล้วก็จะกลับบ้านขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนสองคน ไปเจอกลุ่มเด็กช่างนะฮะเด็กอาชีวะ
ขี่รถไล่ตาม แล้วถามว่าเรียนที่ไหน น้องบอกไม่ได้เรียนเพราะไม่ได้เรียนจริงๆไม่ได้เรียนเด็กช่างไม่ได้เรียนอาชีวะเรียนกศนอยู่ ถูกฟันเข้าไปเนี่ยเกือบตายนะถูกเอาปืนมาขู่ด้วยถูกถ่ายคลิปไปด้วย ล่าสุดความคืบหน้าทางคดีเนี่ย ทางคุณแม่ทางน้อง ต้องไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณกันจอมพลังนะครับเพราะว่า

ในวันนี้สี่ท่านด้วยกัน มีน้องบีเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่เกือบตาย เจ็บหนัก มีคุณแม่ของน้องมาด้วยคุณป้ามาด้วยและแน่นอนคุณกันจอมพลังนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะน้องบีไม่เป็นไรยกแขนไม่ไหว คือแขนข้างนี้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะี่ เกือบขาดเลยใช่ไหมขออนุญาตเปิดหน่อย เย็บกี่เข็มฮะบี

มันเกิดอะไรยังไงขึ้นวันนั้น ก็ผมขับรถออกกันไปครับจะไปเติมน้ำมัน ก็ครับ ไปกัน ใช่ครับไปกันสี่คนสองคัน แล้วก็ผมก็ขับไปสวนกับพวกเขา พอเจอกันผมก็ไม่ได้อะไรเหมือนคนขับสวนทางกันปกติ แต่ว่าพอเขาตามมา เขาก็ตามขี่จักรยานยนต์นะ อ่าบีเป็น บีเป็นคนขี่ มาปุ๊บเพื่อนผมก็บอกให้หนีหนีผมก็ขับหนีกันไป แล้วจังหวะหนีเขาก็ฟันหลังเพื่อนผม
อีกคันนึงก็แยกออกไปเพื่อนผมก็หนีออกไป แล้วก็สุดท้ายรถผมดับเพราะน้ำมันมันหมด ก็เลยโดนเขาทำลายครับ คือคืนวันนั้นเนี่ยบีขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อน ไปกันสองคัน คันละสองคน แล้วไปเจอกลุ่มพวกนี้ ใช่ไหมในในในกล้องวงจรปิดที่ที่เราเห็นเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูกล้องวงจรปิดนะฮะ นั่นคือช่วงที่ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
รถไล่ตามเรา เข้ามากันกี่คันนะ ครับ เขามาสองคันครับสี่คน ครับ สองคันสี่คนเหมือนกัน ตอนที่เจอกันเนี่ย ระหว่างที่เจอกลางทางอะ มันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคือเขา เขาทักเขาตะโกนเรียกหรืออยู่ดีๆเขาไล่ ตามเลย ไม่ครับ อยู่ๆเขาก็วนขับมาแล้วก็ตามมาเขาบอกให้มึงจอดมึงจอดพวกผมก็หนีกัน ใช่ครับ ตะโกนบอกให้มึงจอดให้มึงจอด แต่บีก็ไม่จอดละ
พวกผมก็หนีกันเลย กี่ตอนนั้นกี่กี่ทุ่มจำได้ไหม ห้าทุ่ม อ่าเราไปสุเหร่ามาเพราะว่าที่สุเหร่ามีงาน แล้วก็จะขี่รถไปเติมน้ำมันต่อ พอไม่จอด ไอ้พวกนี้ทำยังไง ประมาณห้าทุ่มครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็ฟันหลังเพื่อนผมครับ ขี่รถไล่ตามรถของบี ซึ่งมีเพื่อนนั่งหลัง ฟันเลยเหรอ ใช่ครับ ครับแล้วก็ไล่ฟัน ใช่ก็เข้าหลังเพื่อนผม ฟันไปกี่ที น่าจะหลายทีครับแต่
แผลเดียวครับ โอ้โห แล้วแล้วแล้วเพื่อนอีกคันหนึ่งอะ เพื่อนอีกคันหนึ่งหนีรอดได้ครับเพราะว่าเขาเลี้ยวเข้าซอย ใช่ครับ แถวโรงเรียนเจริญดีครับคลองแปด ครับ ครับ อ่าเขาเลี้ยวเข้าซอยไป แถวนั้นแถวไหนนะ ที่คลองแปด ลำลูกกา ปทุมธานี เอาพอเพื่อนถูกฟันปุ๊บ ผมก็หนีไปเรื่อยๆครับแล้วจนสักพักรถดับ ผมก็เลยโดนเลยแต่ว่าพอรถดับเพื่อนผมก็วิ่งลงนาไป หลังจากนั้น เขาก็

ครับ อ่าแล้วยังไงพอเหลือคนเดียวแล้วเขาเขาทำยังไงกับเราต่อ เขาก็มาถึงเขาก็ต่อยแล้วก็ถามมึงเรียนที่ไหนผมก็บอกไม่ได้เรียน ใช่ครับต่อยเตะอะไรเงี้ยครับรุมกระทืบผมกัน ใช่ครับ ใช่ผมก็ยกมือเขาไหว้เขาก่อนเลยผมก็บอกว่า อย่าทำผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามาถึงเขา ต่อยก่อนเลยเหรอ ทั้งสี่คนนะนะ บีลงจากรถละตอนนั้น
มีดออกมาเลย มึงเรียนที่ไหนมึงเรียนที่ไหน ใช่ครับทุกคนเลย ชักทุกคนเลยไหม เห็นบอกมีปืนด้วยเหรอ ใช่ครับ บอกเรียนที่ไหนเรียนที่ไหน บีก็บอกบีไม่ได้เรียน ครับ ใช่ครับผมก็บอกผมไม่ได้เรียน เพราะเราเรียนกศน.
ใช่ครับ กศน อ่าวุฒิมปลายที่กำลังเรียนอยู่ แล้วพวกนี้ว่าไงพอบอกไม่ได้เรียน ใช่ มันก็ไม่สนนะครับ
มันก็ทำร้ายผมต่อแล้วมันก็บอกว่า ไปตามเพื่อนมาไปตามเพื่อนมาแต่ว่าเพื่อนผมมันวิ่งลงนาไป แล้วในนามันมืดมันก็มองอะไรไม่เห็น ผมก็ไม่รู้จะไปตามไง มันก็เลยต่อยเตะผมอยู่อย่างนั้น อ่า อืม แล้วบอกมันไหมว่าเราเราจะตามยังไงหรือว่าตอนนั้นทำหรือว่าตอนนั้นก็เงียบไปเลยหรือว่า ไม่ครับผมก็เงียบอย่างเดียวครับ มันต่อยเตะแล้วมันทำยังไงต่ออีก

มันก็ ใช่ครับเอาปืนมาจ่อหัวผม ใช่แล้วมันก็บอกว่ากูไม่ยิงมึงก็บุญแล้ว ปืนจ่อ ปืนจ่อหัวเลยเหรอ โอ้ย อืม ฟันแล้วปืนจ่อหัว แล้วมันจะเอาอะไรอีกมันจะเอาอะไรอีก มันเราก็เราบอกเราไม่ได้เรียนแล้วมันมัน เออมันจะยังไงอีก ใช่ครับ เออใช่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วสุดท้ายมันปล่อยเรายังไงที่ มันปล่อยเราอยู่ดีมันปล่อยเราได้ยังไง เออก็ มันจะมีคนนึงเข้ามาฟันครับแล้วก็ เพื่อนมันก็ห้ามว่ามันก็บอกว่า อย่าอย่า อ่า
จำไว้กูมีนโป อืมมีนโปก็ไม่น่าจะใช่ชื่อคนนะ น่าจะเป็นชื่อย่อของสถาบันอะไร ใช่ครับ อ่าอะไรอะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า หลังจากนั้นพรุ่งนี้ก็ไป ใช่ครับ อืม แล้วบีทำยังไงต่อ ผมก็มัน
จะขาดอย่างนั้นนะ ใช่ครับผมก็สตาร์ทสตาร์ทอยู่เรื่อย
แล้วก็รถมันก็ติดผมก็ขับไปได้นิดนึงรถก็ดับต่อ
แล้วมันถึงบ้านเพื่อนผมแล้วครับ บ้านไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนคนนั้นใช่ไหม

เป็นบ้านเพื่อนที่อยู่แถวนั้น เราไปหาเพื่อนก่อน ครับ
ไปทั้งสภาพแขนอย่างนั้นนะนะ ใช่ครับ ช่วยตัวเองไป
มันมืดหมดเลยมันไม่เจอใครเลยอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันมันดึกแล้วครับ
ไม่มีใครเลยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงต่อ เอาแล้วโทรศัพท์มือถืออะไร
เรามีไหมตอนนั้น มีครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เอาไปครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือมาอีกวันนั้น ใช่ครับอยู่
ก็เลยโทรหาใครไม่ได้อย่างเงี้หรอ อ่าสุดท้ายก็ไปถึงบ้านเพื่อน ใช่ครับ
ใช่ครับ เพื่อนผมก็พาขับไปบ้านรุ่นพี่ ขอความช่วยเหลือ
จะให้เขาพาไปหาหมอ ก็ขับรถกันไปอีกสักนิดหนึ่งครับ
เพราะมันอยู่ใกล้ใกล้นะครับ อ่า ก็เสียเลือดไปตลอดทาง โอ้โหดีนะ
ไม่ตายเอานะเนี่ย ไม่ตายโหมันมันน่าสงสารมากเลยนะถูกฟันแขนเนี่ย
แล้วเราต้องดิ้นลนตะเกียกตะกายขับรถไปเพื่อจะพาตัวเองไปโรงพยาบาล
ติดต่อใครไม่ได้ดีนะไม่ตายผมบอกเลยเนี่ยดีแล้วไม่ตาย
แล้วเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนคนนั้นอายุเท่าไหร่นะบี สิบแปดครับ
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ อ่าเขาเป็นยังไงบ้างคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง ใช่
ที่ถูกฟันหลังเข้าไปตั้งหลายแผล แต่มันเข้าแค่แผลเดียวครับ เข้าแผลเดียว
ใช่ครับ ไปเจอกันอีกทีผมอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ เราไปเจอกันอีกทีตอนไหน
เขาก็อยู่โรงพยาบาล ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน ใช่ครับเขามาที่หลังครับ
เออแล้วมันเอาหมวกกันน็อกไปทำไมเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจครับ แต่ตอนจะกลับ มันก็ฟาดหัวผมทีหนึ่ง
ฟาดอีก เอาอะไรฟาด ใช่ครับเอาหมวกกันน็อกฟาดหัว เห็นเห็นสภาพแล้วเลือดกองขนาดนั้นก็ยังเอาฟาดอีก
ใช่ครับ มันจะโหดอะไรขนาดนี้เนี่ย อะหลังจากนั้นก็ไปถึงโรงพยาบาล มันอุกอาจจัด
แล้วคุณแม่คุณแม่ทราบข่าวลูกชายตอนไหนครับคุณแม่ ประมาณห้าทุ่มครึ่งอะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่มใช่ไหมบี
ใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่า มีคนมาเรียกที่บ้านบอกว่าถูกถูกฟัน ห้าทุ่มครึ่ง
บอกลูกถูกฟัน ตอนนั้นแม่เป็นยังไง ก็ค่อนข้างช็อกเพราะว่า เหมือนแบบเราก็ไม่แน่ใจว่าเราฝันหรือเปล่าอะไร
ในความรู้สึกคือมันตกใจมาก ก็โทรหาพี่สาวอะค่ะ ใช่ อืม ก็คือคุณป้า ส่วนคุณพ่อทำงานต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ แล้วยังไงต่อฮะ ก็กำลังจะไปที่โรงพยาบาลที่ว่าน้องโดนส่งตัวไป
แต่ทีนี้คือทางตำรวจที่เขารับแจ้งเขาบอกว่าให้ไปแจ้งความที่โรงพักก่อน
ตำรวจโทรมาบอกผู้ปกครอง บอกอ่าเดี๋ยว คือให้น้องให้เพื่อนน้องที่โรงพยาบาลนะคะ
ให้เพื่อนของบีเนี่ยโทรมาบอกแม่ บอกว่าก่อนจะไปโรงพยาบาลเนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักให้ลูกชายก่อน
แม่ก็ไปแจ้งความ แล้วหลังจากนั้นถึงมาหาลูก
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกพฤศจิกายน ค่ะ ตั้งแต่นั้นน่ะหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย

ก็คือ วันที่ไปแจ้งความอะค่ะ พอแจ้งความเสร็จก็ไปที่โรงพยาบาล
ทีนี้พยาบาลก็แจ้งว่าต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลจังหวัดคือโรงพยาบาลปฐุม
เพราะว่าต้องไปทำแผลที่นั่นต้องไปรักษาที่นั่น
ที่นี่รักษาไม่ได้ค่ะต้องส่งตัวไป
เพราะมันหนัก ถูกฟันแบบลึกเข้าไปเตะต่อยหมวกกันน็อกฟาดหัวอีก
ส่งไปโรงพยาบาลปฐุม ไกลบ้านไหม
พอสมควรค่ะทีนี้ก็ไปกับรถโรงพยาบาล
พอไปถึงก็พยาบาลก็แจ้งว่าอาจจะเข้าห้องผ่าตัดตอนเจ็ดโมง

กี่ชั่วโมงเนี่ยก็ตั้งแต่เที่ยงคืนกว่าค่ะ
ไปถึง แล้วพอนั้นก็ได้เข้าห้องเข้าห้องผ่าตัดจริงจริงก็คือ รักษากี่โมง
บ่ายสองโมง ค่ะ ใช่ค่ะ บ่ายสองโมงจากเที่ยงคืน โอ้โห บ่ายสองอีกวันหนึ่ง
แต่เขาก็ให้น้ำกรงน้ำเกลืออะไรเขาก็มา มาดูแลตรงนั้นไว้แล้ว
แต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าหลังจากนั้นแม่บอกแม่ต้องไปตามคดีค่ะ
แล้วก็พาลูกชายหลังจากผ่าตัดเสร็จ ไปล้างผงล้างแผล
ไปดูเรื่องของอากงอาการต่างช่วงนั้นมันเป็นยังไงบ้างแม่
ก็คือเป็นช่วงคือต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงที่เราทดลองงานอยู่
ตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านงานแม่ไปไปทำงานที่ใหม่ใช่ค่ะ
เป็นช่วงทดลองงาน ค่ะ ก็ทีนี้ก็คือวันจันทร์ที่เกิดเหตุ
คือเป็นคืนวันอาทิตย์นะคะแล้ววันจันทร์ก็ต้องลางาน
เพราะว่าเราต้องลูกยังไม่ปลอดภัยยังไม่ได้ผ่าตัด
ไม่ได้รักษา อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเฝ้าลูกอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะแล้วพอนั้น พอปลอดภัยดีก็มาทำงานปกติ
วันอังคารก็มาทำงาน แล้วแม่แม่เพิ่งย้ายมาทำงานที่ใหม่ได้กี่วัน
ประมาณเดือนกว่า เดือนกว่าอ่าก็ยังไม่ผ่านโปรอะ
ทดลองงานแต่ก็มีวันนั้นนั่นแหละวันจันทร์ที่ต้องหยุดไป
วันอังคารก็มาทำงาน ค่ะ ก็คือแบบ เลิกงานเราก็ต้องไปตะเวนหาดูกล้อง
อืม เพื่อที่ว่าเราก็จะหาหลักฐานเพราะว่ามันปล่อยไว้นาน
ในความรู้สึกอะมันคือคุยกันตำรวจก็แบบว่าอ่า
ไปดูกล้องมาว่าตรงไหนมีกล้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยกัน
จะได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็หมดหนทางเพราะว่า
ไปแต่ละที่มันก็ไม่ได้ทุกเย็นเลิกงานก็จะไป
แล้วอย่างกล้องวงจรปิดที่เราดูนี่นี่ของตำรวจได้มาหรือว่าของคุณแม่ได้มา
นี่เป็นของตำรวจค่ะคือแม่หาไม่ได้เลยตำรวจได้มาอืม
แต่ตำรวจก็บอกนั่นแหละบอกคุณแม่ถ้าเกิดว่ายังไงก็
ลองไปดูกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วยก็ได้นะ เผื่อจะมีหลักฐานเพิ่มในการตามตัวคนก่อเหตุ
ไปไปมามาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ สิบวันนั้นน่ะนะ
ตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบหกเมื่อวานใช่ไหม
ที่คุณกันก็พาไปตามความคืบหน้าที่ลำลูกกา สภ.ใช่ครับ ใช่ครับ ลำลูกกา
แต่คุณแม่บอก ไม่รู้ยังไงไอ้ช่วงที่ว่าต้องพาลูกไปโรงพยาบาล
อ่าเสร็จงานพาไป อ่าแม่ก็ไปหากล้องวงจรปิดบ้าง เข้า มาสอ่า
เข้ามาช้าบ้างเข้าสายบ้างก็มีใช่ไหมคุณแม่ คุณแม่ก็ก็ยอมรับตรงนั้นนั่นแหละใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเขาประเมินผลงานว่าไม่ผ่านการทดลองงานอืม
ลูกเจ็บแม่ตกงาน โอ้โหมันพังไปหมด เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะฮะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาถามกันว่าแล้วยังไงถึงไปหาคุณกันจอมพลังได้

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัยสิบหกปี
รอดพ้นความตายมาได้ คุณแม่คุณป้าคุณกันจอมพลังบอก
นี่มานั่งฟังนี่ยังแบบ ตกใจว่ารอดตายมาได้ยังไง อืม
เพราะแม่บอกนี่เพิ่งรู้ว่าลูกชายถูกหมวกกันน็อกฟาดหัวด้วยนะ
ตอนถูกทำร้ายเนี่ย ค่ะ เพิ่งจะรู้ บีบอกเลือดหยดถูกฟันมาแล้ว
เลือดหยดลงพื้นเลือดหยดติ้งติ้งมันยังต่อยอยู่เลยเหรอบี
ใช่ครับ โอ้โหแล้วมีหน้ามาบอกไอ้น้องไปหาหมอซะ อืม
ดีไม่ตายบอกเลยนะมันก็คงมีคนหนึ่งที่มันใจสอ
พี่อุ๋ยว่า อันนี้มันดูทรงแล้วโดนระหว่างโดนฟัน
โดนต่อยสภาพมันโซมหมดแล้วอะไอ้มันก็คงมีคนกลัวว่า
นี่จะตายก็เลยทิ้งมันไปแล้วก็หนี
ก็ถ้าไอ้นั่นไม่ห้ามนี่ที่ว่าเพื่อนมันที่บีบอกมันจะฟันอีกอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ครับ มันไม่ได้ใจดีหรอกผมว่าถ้ามันใจดีมันคงไม่ทำแบบนี้พี่
อันนี้มันไม่ใจดีหรอกมันใจสอ พอมันทำแล้วมันเริ่มใจสอ
กลัวอย่างนี้หรอกลัวพอมันทำเนี่ยใกล้ตายแล้วก็หนี
แต่ก็เป็นโชคดีของบีในคืนวันนั้นนะ คุณคุณป้าฟังเรื่องราวของหลานชายแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย
บอกคำแรกเลยคือสงสาร สงสารแล้วก็ตกใจสงสารตรงที่ว่าร้องขอชีวิตแล้วก็ ยังต้องช่วยตัวเอง
เพื่อไปหาคนมาช่วยอีกทีนึง ในขณะที่ตัวเองบาดเจ็บอยู่
แล้วคืนนั้นมันเป็นมันเป็นมันคือโดนที่บ้านของเราเขาไม่ได้ไปเกเลไปไปเที่ยวเตะตรงที่ไหน
เพราะว่าเขาไปงานมัศยิตแล้วช่วยเก็บของ เก็บของเสร็จแล้วเพื่อจะไปเติมน้ำมันยังไม่ทันได้เติม
น่าจะเป็นดวงด้วยค่ะ เขาไม่ใช่ว่าเด็กแว้นมาแว้นตอนกลางคืน ใช่
เด็กอาชีวะเด็กช่างที่ว่ามาขี่รถตะเวนอะไรไม่ใช่เลย แล้วที่สำคัญน่ะ
คิดว่าถ้าจะบอกว่าวัยรุ่นตีกันมันก็ไม่ใช่เพราะว่าหลานเราไปแบบไม่มีอะไรไปเลย
อืม ไม่มีอะไรไปเลยแม้กระทั่งเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ไปหาเรื่องไม่ได้ไปวิวาสเพื่อไปเติมน้ำมันอะไรเขาเลยใช่ค่ะ
จริงจริงเลยอ่า เราสงสารตรงนี้มากกว่าเพราะถ้ามีอาวุธไปอะไรไป
มันมันได้ตีกันก็คือนั่นก็เรื่องของการตีกันแต่อันนี้มันไม่ใช่
มันเป็นการดักทำร้ายดักพยายามฆ่าเลยโดยที่เราไม่รู้ตัว
เพราะว่าถ้าเขารู้ตัวเขาต้องเตรียมของไปเตรียมตัวไปแน่นอน
ไหนจะน้องสาวที่ต้องมาคอยดูแลลูกชายแล้วตามความคืบหน้าทางคดีเอา
ตกงานอีก คือทางบริษัทเขาก็คงมองว่า อะไรนะคุณแม่ ใช่
เขาคงมองว่าที่เขาบอกให้ออกก่อนอะประเมินไม่ผ่าน
เหมือนแบบว่าเราต้องหยุดหลายวันเราต้องใช้เวลาอยู่กับเรื่องนี้
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าก็เข้าใจส่วนหนึ่งอะว่า
อาจจะมองว่าเราเหนื่อยกับการทำงานแล้วเราเหนื่อยเรื่องลูกอีก
เราก็อาจจะดอบทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบอยู่ในการทำงานหรืออะไรสักอย่าง
เขาก็เลยมองว่าเอ้าก็ไหนก็ไหนก็ไปดูแลลูกก่อน
เพราะยังไงก็ทำงานได้ไม่เต็มที่อืมก็เลยประเมินผลงานไม่ผ่านกันแล้วกัน
ค่ะกลายเป็นตกงานไปเลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไป
ยังไม่มีเวลาไปสมัครงานใหม่อยู่แล้วเพราะว่ายังดูเรื่องลูกอยู่ใช่ไหม
ค่ะเพราะว่ายังต้องไปหมอนัทยังต้องดำเนินการเรื่องนี้ก่อน
เอาทีนี้พอผ่านมาสิบวันแล้วมันเจอเหตุการณ์อย่างเนี้ย
คดียังไม่คืบ ตกงานอีก ลูกก็ยังไม่หายเจ็บดี
ไหนจะความวิตกกังวลเรื่องความปลอดภัยคนร้ายยังจับไม่ได้
แล้วไปหาคุณกันจอมพลังได้ยังไงฮะ ก็คือหนูจะเป็นคนติดต่อ
ติดตามเพจของพี่กันอยู่แล้วเพราะว่าจะเห็นว่าช่วยเหลือคน
คือวินาทีนั้นถามว่ามันไม่รู้จะหันหน้าไปตรงไหน
แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ
เพราะว่าเหมือนคือยากเย็นฟังจากตำรวจแล้วคือมันไม่ได้จะจับง่าย
อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเรามันก็ไม่มีความหวังจากตรงนี้เท่าไหร่แล้ว
จะเหนื่อยกับการตามกล้องเหนื่อยกับการแบบเหมือนมางมหาอะไรอยู่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองติดต่อพี่กันไว้ คุณกันพอได้ได้ฟังเรื่องราวของทาง
เนี่ยน้องบีเขาแล้วเนี่ยทางคุณแม่แล้วเนี่ยเป็นยังไงตอนนั้น
ตกใจพี่ผมฟังผมบอกเลยผมตกใจมากคือ ผมมองเรื่องนี้
มันเป็นการทำคอนเทนต์นะผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของเด็กช่าง
เด็กวัยรุ่นทะเลาะกันมันมองผมมองถึงเรื่องมันเป็นการทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์เหรอ ทำคอนเทนต์อันนี้คือทำร้ายคนแบบเป็นคอนเทนต์
คือยังไง คือตอนทำร้ายเนี่ยผมก็เออน้องถูกฟัน ถูกเอาปืนจ่อหัว
อันนี้คือผมช่วยเคสอย่างนี้มาเยอะแต่มันมีจึ๊กนึงคือถ่ายคลิประหว่างทำร้ายไว้ทั้งหมด
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไว้ผมเลยประติดประต่อเรื่องเลย ใช่ไหมใช่ไหมที่บีบอกใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้เด็กช่างเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่มาทำร้ายแบบนี้
ถ่ายคลิปกันแล้วเอาไปอวดกันนะครับตอนนี้มันเป็นวัฒนธรรม
ถ่ายคลิปเอาไปโชว์กันว่าเฮ้ยฉันทำเรื่องชั่วได้เร็วกว่าคุณอ่า
ทำเรื่องนี้ได้เจ๋งกว่าคุณเอาไปโชว์ซึ่งไอ้คนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
หลายคนคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วไม่รู้เรื่องเลย อันเนี้ย
ไม่ได้รู้จักกันเลยเพราะต่างคนต่างใส่หมวกกันน็อก
และไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยขับมาเนี่ย สี่คนทุกคนมีมีดหมด
ขับมาไล่ล่ากลางคืนหาเหยื่อเพื่อทำคอนเทนต์ นี่ผมมองว่าเป็นอย่างนี้
นะยิ่งคุณแม่เนี่ยบอกผมว่า คุณแม่ตกงานแล้ว อ่า
ไม่มีทางไปแล้วเครียดมากให้ผมช่วยหน่อยผมรับปากอีกวันหนึ่ง
คือพาคุณแม่ไปพบท่านผู้กำกับเลย แสดงว่าไปหาวันที่สิบห้า อ่าไป
วันที่สิบหกคือเมื่อวานนี้ ไปหาภูมิกับ ไปหาท่านภูมิกับเลย
ไปสอบถามว่าตอนนี้ความคืบหน้าเนี่ยไปถึงตรงไหน
เพราะว่าคุณแม่ห่วงเรื่องกล้องวงจรปิด
คุณแม่เนี่ยที่ตกงานเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าไปตามหากล้องวงจรปิด
แล้วก็พาลูกไปโรงพยาบาล ผมผมเข้าใจความเป็นแม่นะ
คือทำงานได้ไม่เต็มที่อยู่แล้ว ทำงานกลางวันกลางคืนไปหากล้อง
หาวันไปพาลูกไปโรงพยาบาลทุกวันไปรักไปล้างแผลนะพี่อุ๋ย
อย่างนี้ต้องล้างแผลไม่ไม่ได้ครับไม่งั้นแผลติดเชื้อ
แขนจะขาดล้างทุกวัน ผมผมเข้าใจเวลานอนยังไม่มี ข้างในโอ้ยันข้างในเลย
ทำงานก็ต้องดอบมันเป็นเรื่องปกติเลยนะพอพอคุณแม่เนี่ยกลัวเรื่องกล้องมันจะถูกลบ
ครับ ผมก็เลยไปถามท่านภูมิกับว่าตอนนี้ท่านท่านได้กล้องวงจรปิดมาหรือยัง
ตามกล้องวงจรปิดมาหรือยังเพราะว่าถ้าสมมุติกล้องหายไปอะ
มันจะไปไล่ตามใครที่ไหนเพราะกล้องวงจรปิดมันมีเวลาลบตัวเองพี่ อ่า
อ่าก็ไปพาไปหาท่านวันเมื่อวานก็ได้คุยซึ่งเรื่องนี้นะท่านผู้กำกับ
ก็รับปากกับผมว่าจะรับ ดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วก็เปิดกล้องวงจรปิด
ให้ผมดูว่าเฮ้ย เขาติดตามแล้วนะ เขาเดินหน้าแล้วนะ
ก็คือที่ตำรวจได้มาที่เป็นเป็นจักรยานยนต์ที่ขี่ไล่กันใช่ไหม
ถูกครับพี่ถูกถูก แต่ มันก็มันก็มองยากมากนะว่าคือใครนะ
มันใส่หมวกกันน็อกมันเป็นกลางคืนมันมืดไปหมดเนี่ยโอ้โห อ่า
ผมแต่ผมเชื่อนะว่าถ้าเขามาอย่างนี้นะครับ ผมว่าไม่ยาก
ผมว่าไม่ยากนะพวกผมว่าพวกเนี้ยไอ้พวกคนไอ้คนทำชั่วแบบเนี้ย
มันทำเอามันใช่ไหมผมบอกเลยนะทำเอามัน เนี่ยสิ่งที่คุณทำ อ่า
ความโง่เข่าของคุณที่คุณทำแบบนี้ทำให้ครอบครัว นะของเขา
พังทลายแม่ตกงานน้องเขาแขนเกือบขาดโดยที่เขาไม่เคยทำเวรทำกรรม
อะไรกับคุณไม่เคยรู้จักคุณไว้เลย หลังจากนี้นะครับผมเชื่อเวรกรรม
จะตามสนองพวกคุณนะจะตามสนองพวกคุณโดยยังไงรู้ไหม ต่อไปคนที่ยังไงฮะ
เดือดร้อนคือพ่อแม่พวกคุณเนี่ยจะเดือดร้อน ผมบอกเลย เพราะนี่แม่เขา
ตกงานแล้ว แม่เขาตกงานแล้วเดี๋ยวต่อไปพ่อแม่คุณจะเดือดร้อน
เรื่องอะไรรู้ไหมอย่างน้อยเขาก็ต้องวิ่งประกันตัวคุณ นะ ยังไง อ่า
เขาต้องหยุดงานมาตามเรื่องคดีของคุณบ้างแล้ว นะแล้วถ้าคุณถูกจับ
ได้ก่อนที่คุณจะมาชิงมอบตัว สนุกครับผมบอกเลยนะแล้วผมอยากจะ
ฝากไปว่าถ้าสมมติไอ้เคสพวกนี้เป็นเยาวชนนะครับอยากให้ผู้หลักผู้
ใหญ่ในบ้านเมือง ใช้บทลงโทษกับไอ้พวกแบบเนี้ย แบบผู้ใหญ่บทลงโทษแบบ
ผู้ใหญ่อย่าให้บทลงโทษแบบเยาวชน เพราะมันเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
ขับกลางคืนพกมีดสี่คนมาไล่ฟันคนเพื่อถ่ายคลิปอะ
มันมีที่ไหนและที่น้องเล่าให้ผมฟังนะพี่อุ๋ยน่าตกใจกว่านั้น
ทำไมฮะ มันถ่ายคลิปเพื่อไปแลกของรางวัล แลกของรางวัลเหรอ
ของรางวัลทุเลศมากแลกแลกกับอะไรบ้าง มันแลกกับใคร
ไหนหนูเล่าให้ฟังมันคืออะไร ไหนไหนน่าจะแลกกับรุ่นพี่นี่แหละครับ
อ่ามันคืออะไรถ่ายคลิปไปให้เขาเรียกว่าอะไร ก็ มันก็เรียกว่าผลงานนี่แหละครับ
ผล งาน ผล งานเหรอ อันนี้คือสิ่งที่บีได้ยินมาในหมู่วัยรุ่นเขาคุยกันใช่ไหม ใช่ครับ
คือ ตัวบีเนี่ยไม่ได้เรียนเด็กช่างไม่ได้เรียนอาชีวะอะไรหรอกใช่ครับอ่า
ใช่ครับ เขาเขาว่าไงเออในหมู่วัยรุ่นก็ไอ้พวกนี้มันคุยกันว่ายังไง
ก็มันก็เอาผลงานไปแลกของอะไรพวกเนี้ยครับ ใช่ครับ ผลงานไปแลกของ
ของคืออะไร ก็เป็น พวก พวงวิไลอะไรอย่างเงี้ยครับ พวงกุญแจ พวงสถาน
วงกุญแจสถาบัน คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินก็คือ ของสถาบันนะครับ
ถ้าพวกเด็กช่างเด็กอาชีวะไปตามหา คู่อริต่างสถาบันนะ มันจะต้องเห็นว่าใส่
เสื้อช็อปใส่ชุดใส่แล้วใช่ แล้วพอไปเจอมันก็จะยึดหัวเข็มขัด
อ่ายึดเข็มยึดเสื้อช็อปอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวนี้คือ ฟันทำร้ายอัดคลิป
แล้วเอาคลิปไปโชว์ เพื่อแลกกับของ ทุเรศมากผมบอกเลยทุเรศมาก
คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำร้ายเขาเนี่ยเนี่ยหนึ่งนะ
เขารักษาตัวหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่แม่เขาตกงานเสียเงินไปไม่รู้
แลกเพื่อพวงกุญแจ ซึ่งโอ้ยผมบอกถ้าดูอยู่มึงอยากได้
มานี่เดี๋ยวผมซื้อให้คนไร้สาระเลย เดี๋ยวปั๊มให้มันเลยนะ
เออเดี๋ยวซื้อให้มาขอเลยไม่ใช่ไปฟันคนแล้วมาเอาพวงกุญแจ
ทุเลศ ไม่แล้วอ้างชื่อสถาบันเนี่ยความจริงแล้วผมว่าความจริงสถาบัน
เขาก็ไม่ได้เอาอย่างของบีมันบอกว่าอะไรนะ บอกว่ามึงจำไว้กูมีนโป มึงจำไว้กูมีนโป
ความจริงสถาบันเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเลยซ้ำไอ้พวกนี้
อาจจะเรียนอยู่หรือไม่เรียนอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่า คือคุณไปอ้างสถาบัน
สถาบันเขาเขาอยากให้คุณทำอย่างนี้จริงเหรอ โอ้โหผม
เพื่อไปแสดงว่าคุณรักสถาบันเขาอย่างนี้เหรอ ถ้าผมเป็นโรงเรียนนะ
ผมผมเห็นมาเยอะดีกว่าดูข่าวสังคมทุกคนก็เห็น เป็นโรงเรียนนะ
ฝากไว้เลยพวกที่บอกว่ารักสถาบันอ้างสถาบันเนี่ย
ผมเชื่อเวลาเกิดเรื่องนี้สถาบันไล่ออกหมดนะครับ สถาบันน่ะ
เขาสั่งเขาสร้างมาเพื่อสร้างคนดีมีคุณภาพไม่ใช่สร้างมาเป็นพวกขยะสังคม
อันเนี้ยที่ออกมาไล่ล่าคนและอ้างสถาบันเนี่ยคุณไม่ได้รักสถาบัน
คุณไม่ได้ทำเพื่อสถาบันคุณทำด้วยตัวของคุณเองเห็นแก่ตัว
นะครับคุณเพื่อทำเพื่อฉันเท่ ฉันไปก่อความชั่วมา
ฉันไปทำร้ายคนนั้นคนนี้มาเพื่อ อวดศักดาตัวเอง
แต่ถามว่าการที่คุณทำแบบนี้โรงเรียนได้รับผลกระทบมากนะ
พี่อุ๋ยเป็นผมถ้าผมรู้ว่าในโรงเรียนมีคนอย่างเงี้
ผมไม่กล้าเอาเด็กไปเรียนนะผมไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งลูกผม
จะรับเวรรับกรรมจากการที่เขาไปทำคนอื่นหรือเปล่า สถาบันคู่หลี
จะมาล้างแค้นหรือเปล่า ผมผมผมกลัวนะแล้วเด็กที่ไปสร้างความดี
อย่างเช่นทางด้านงานวิชาการไปสร้างเทคโนโลยีต่างๆ
ตามโรงเรียนช่างพาณิชย์เนี่ยถามว่า เขาใช้เวลาในการสร้าง
ทำมาไม่รู้เท่าไหร่แต่แม่งมาพังทลายก็ไอ้พวกไอ้พวก
คนอย่างเงี้ยที่มาอ้างว่ารักสถาบัน คือ บีตอนนี้คุณแม่
บียังกังวลไหมที่คนร้ายยังจับไม่ได้ยังไม่รู้
พวกนี้ไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง กังวลเลยนะครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ถึงความปลอดภัยวันข้างหน้าเลย วันต่อวันเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องความคืบหน้าทางคดีกัน ความรู้สึก
เห็นคุณกันบอกท่านภูมิกับบอกก็พอจะมีความคืบหน้าอยู่
โอ้โห เยอะเลยละครับ เยอะ เลยละครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ มานะฮะ
เดี๋ยวจะถามทางท่านภูมิกับการสพลำลูกกาด้วยนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
ตามความคืบหน้าทางคดีกันเลยนะครับเพราะว่าท่านภูมิกับการ
สพลำลูกกาที่ปฐุมธานี พันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์
ท่านอยู่ในสายนะฮะจะสอบถามกันนะครับสวัสดีครับท่านภูมิกับครับ
ครับท่านภูมิกับครับคดีที่เกิดขึ้นกับน้องน้องบีอายุสิบหกนะฮะ
ที่ถูกฟันแขนเข้าไปเนี่ยตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็ความคืบหน้าเนี่ยเราพอจะทราบตัวกลุ่มคนร้ายแล้วครับที่จากการไล่กล้องวงจรปิดที่ใช้เวลาในการ ติดตามกล้องเนี่ยนะครับ
ว่าเพราะมันเป็นเวลากลางคืนนะครับ ครับ แล้วก็กล้องก็ค่อนข้างจะยากลำบากแต่ยังไงก็
รู้พอจะรู้กลุ่มแล้วแล้วก็กลุ่มเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปจนจนถึงหมู่บ้านที่เราต้องสงสัยอยู่เนี่ยนะ
พอพอจะรู้กลุ่มแล้วครับว่าเป็นใคร อ๋อพอจะรู้แล้วนะฮะ
แสดงว่ามีความคืบหน้า คืบหน้าคืบหน้าไปมากครับก็ อยากจะเรียนเอ่อ
ให้กับทางคุณแม่นะครับกับกับน้องนะครับว่า ให้ให้มั่นใจว่าตำรวจทำเต็มที่
ไม่ต้องกลัวไม่ทำเพียงแต่เราอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรกันแต่เราเราเดินหน้าตลอดนะครับ
เราก็ต้องปล่อยไว้ไม่ได้ผู้บัญชาการผู้บังคับการเนี่ยโทรมา
กำชับตลอดต้องตามให้ได้นะครับท่านติดตามท่านลงมาสั่งการด้วยตัวเอง
โทรศัพท์ถามผมตลอดว่าถึงไหนถึงไหนแล้วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ปล่อยอยู่แล้ว
ตรงนี้เราเรามีความคืบหน้ามาก
ชัดเจน จะเป็นใครนะครับ ครับ อ่าท่านท่านผู้กำกับฮะ
ทีนี้ทาง ตัวของคนเจ็บเองหรือว่าคุณแม่เองเนี่ย
ก็เป็นห่วงแล้วก็กังวลถ้าเกิดว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุ
ยังจับไม่ได้เนี่ยอันตรายของเขาเนี่ยความปลอดภัยของเขาเนี่ย
ตรงนี้เราจะช่วยดูแลเขายังไงได้ไหมฮะ เอ่อคืออย่างงี้ผมผมผม
ผมยังให้เบอร์ไปแล้วให้นามบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องนี้แต่ว่า ถ้าใช้ปลอดภัยเนี่ยเราต้องเร่งจับให้ได้
พวกนี้ต้องเอามาดำเนินคดีให้ได้นะครับผมถึงบอกว่าในวันสองวันเนี้ย
ต้องมีความชัดเจนนะครับจะต้องได้ตัวเพราะผมว่ากลุ่มพวกเขาเนี่ย
ต้องรู้แล้วว่าเป็นใครเพราะว่าได้ประสานกับคุณกันจอมพลัง
แชทที่มันหลุดกันว่าเอ้ยใครไปทำนะในกลุ่มของเขาเองเนี่ย
หลุดมานะครับมันก็เลยมันก็เลยมีการประสาน
ก็จะรู้ว่าเป็นกลุ่มไหนเด็กช่างโรงเรียนไหนเนี่ยพอจะรู้แล้วครับ
รู้แล้วรู้แล้ว ขอขอขอพิสูจน์ทราบบุคคลอย่างเดียวว่าชื่อ อย่างนี้เราต้อง
ครับผมครับท่านภูมิกับนอกจากอ่าถ้าเกิดว่า ถ้าวันหนึ่ง
เราได้ตัวมาแล้วสมมุตินะได้ครบจับได้ครบอะไรสี่คนที่มาทำน้องเขาเนี่ย
ทำร้ายน้องเขาเนี่ยเราต้องขยายผลต่อไปไหมฮะ
เพื่อเพื่อจะจัดการในกลุ่มก้อนที่ว่าโอ้โห ไปไล่ล่าเขาไปทำร้ายเขา
อัดคลิปอะไรของเขาเนี่ยไปเอาไปอวดเอาไปโชว์อะไรกันเนี่ย
ต้องต้องขยายผลต่ออยู่แล้วครับอันนี้เป็นเป็นหลักการเบื้องต้นแล้ว
จับมาได้คดีต้องขยายต่อว่าเคยทำที่ไหนมาไหนเราต้องต้องขยายต่อครับ
ต้องขยาย ครับ เพื่อไม่อยากเป็นลัทธิเอาอย่างเอาแบบนี้กันก็เลย
ลงโทษให้หนักขึ้นนะครับ ครับ ท่านท่านท่านภูมิกับ
ผมขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับเผื่อจะเป็นความรู้ด้วย
ประชาชนจะได้หายสงสัยด้วยคือเวลามันมีเหตุลักษณะแบบนี้
บางทีมันมีการสื่อสารกันกับทางฝั่งของผู้เสียหายหรือว่าคนเจ็บ
บอกอะให้ไปหากล้องวงจรปิดมาสิคือจริงๆแล้วการทำงานของตำรวจเนี่ย
มันเป็นการทำงานลักษณะแบบไหนอะไรยังไงเรื่องกล้องวงจรปิดฮะ
จริงเนี่ยไม่ได้เป็นภาระของผู้เสียหายนะครับ
เป็นภาระของตำรวจนะครับเรื่องนี้แล้วก็ตำรวจจริงแต่ว่าบางที
ทางทางคุณแม่ไม่ได้สื่อสารกันแต่ผมเนี่ยเป็นคนสั่งการตลอด
แต่ว่าไปคุยกับคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็มันก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณแม่เขานะครับ
เพราะว่าถ้าถ้ามาพบผมโดยตรงเนี่ยนะครับก็จะตอบโจทย์เลยว่าตอนนี้ไปถึงไหน
ถึงไหนถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ากล้องมันมันเก็บมาตลอดอยู่แล้วครับ
ตั้งแต่ ครับ อ่าคุณกันมีอะไรจะถามท่านภูมิกับเพิ่มเติมหน่อยไหม
อ่าท่านภูมิกับครับผมรบกวนสอบถามนิดนึงเอาคุณแม่นั่งอยู่ตรงเนี้ย
น้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมอยากให้ท่านเนี่ยสอบถามท่านเลยว่าท่านมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ที่จะเอาตัวคนพวกนี้มาลงโทษให้ได้ท่านมีความมั่นใจมากไหม
มั่นใจครับมั่นใจครับวันสองวันนี้ก็อย่างน้อยต้องมีตัวสองตัวต้องได้
ได้ได้ได้แน่ครับตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปตามตาม
เรื่องวัตถุพยานรถจักรยานยนต์ที่เกี่ยวข้องของคดีเนี่ยครับกำลังตามอยู่ครับ
ภายในวันสองวันนี้ได้ตัวแน่คืบหน้าแน่นะฮะครับผมได้ครับ
ฝากเรื่องความปลอดภัยของน้องกับคุณแม่เขาด้วยนะครับท่านผู้กำกับครับ
ได้ครับบอกคุณแม่มีอะไรโทรผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับได้ครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมที่นะครับครับผม ครับครับครับ
รู้ตัวแล้ว วันสองวันนี้ภูมิกับบอกอย่างน้อยน้อย
คนสองคนรวบได้แน่ แต่มันมีสี่คน นี่เห็น บีบอก มีคนแอด อ่า
เยอะเลยเหรอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ก็มีมาคนครับ มีมาคนนึงครับ
ซึ่งแน่นอนว่า น่าจะเป็นไอ้พวกนั้น เป็นเพื่อนของ ผู้ก่อเหตุ
นะซึ่งซึ่งตอนเนี้ยตำรวจเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
มีข้อมูลแล้วว่าใครบ้างเป็นผู้ก่อเหตุนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลเขา
ค่อนข้างเยอะและคืบหน้าไปได้แบบ เยอะเลยแหละนะครับตอนนี้ก็ร้อนตัวกัน
แต่ไอ้ร้อนตัวผมไม่กลัวหรอกนะผมห่วงเรื่องไอ้พวกที่จะออกตัว
มากกว่า ออกตัว ออกตัวแบบช่วยเหลือนะหาที่หลบให้ ออกตัวยังไง
หานู่นหานี่ให้นะครับนะมาข่มขู่น้องสิบหกต่างๆนานาเนี่ย
นะผมอยากจะฝากบอกตรงนี้เลยนะครับนะถ้าพวกท่านดูอยู่
ถ้าพวกท่านเข้ามายุ่งเกี่ยว เอาด้วยนะครับโดนด้วยนะครับนะ
ผมดูแลเคสนี้ใครมายุ่งเหยิงทุกเรื่องที่ผมช่วยนะครับ
ใครที่มาใช้อิทธิพลมาเฟียใช้ลูกนักเลง ผมลุยสุดนะครับนะ
ผมฝากบอกตรงนี้เลยนะครับ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันจะมีพวกที่
อ่า รักเพื่อน อ่า ห่วงเพื่อน แค้นแทนเพื่อน อ่า
เพื่อนเราถูกจับเพื่อนเราถูกแจ้งความคือไม่ให้จับ
ไม่ให้แจ้งความประทานโทษฮะ ให้ปล่อยไว้ทำอะไรฮะ
ให้ปล่อยไว้ทำอะไร คุณแม่ ค่ะ คือเรื่องการทำงานนี่
ผมก็เป็นห่วงนะผมก็ไม่รู้จะสื่อสารไปต่อยังไง
แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าของบริษัทจะฟังอยู่หรือเปล่า
ว่าเขาจะทราบเรื่องของคุณแม่หรือเปล่า
คนที่ประเมินจะคือคนเดียวกันหรือว่าอาจจะไม่ใช่เจ้าของบริษัท
อาจจะไม่ได้ประเมินก็ได้เนี่ย คืออยากให้เขาลองพิจารณาใหม่อีกสักทีนะ
คุณกันนะเพราะว่า คือเขาก็จำเป็นจริงนะที่เขาต้องไปดูแลลูกเขาต้องไปตามความคืบหน้าเรื่องคดี
จริงถ้าเอาส่วนตัวถ้าเป็นผมนะมีพนักงานในบริษัทเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เป็นผมเนี่ยผมเข้าอกเข้าใจนะเจ้าของบริษัทเขาอาจจะไม่รู้หรอกครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่ก็คนประเมินเขาอาจจะประเมินไปแต่ผมก็อยากจะให้หลายๆคนเขาประเมินในในหลักของมนุษยธรรมนิดนึงนะครับ
คือลูกนึกสภาพเดี๋ยวลองเป็นเราอะลูกเราถูกฟันแขนเกือบขาด
เรากลับต้องมาถูกไล่งานอีกไล่ออกจากงานอีกเพียงเพราะ เราเกิดเหตุว่าลูกเราถูกถูกฟันอะ
ซึ่ง เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้าถ้าเป็นพนักงานผมนะผมให้เวลาเต็มที่เลย นะครับ
เงินเดือนจ่ายให้ด้วยแล้วมีเวลาพร้อมรักษาตัวเมื่อไหร่แล้วกลับมานะ
คือเวลานี้ถ้าเราเป็นหัวหน้าสิ่งที่เราควรมีคือความเห็นอกเห็นใจกันนะ
เวลานี้ลูกน้องเนี่ยลูกเขาถูกกระทำแบบนี้ เรามีความหัวหน้าอย่างน้อย
เราไม่ต้องออกมาดำเนินการให้หรอกแต่อย่างน้อยเขาเราก็ปกป้องเขา
ในเรื่องของการทำงานสักนิดนึงไม่ใช่ซ้ำเติมเขาอะเนอะ
หรือว่าคนที่ประเมินอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องคดี
ว่าโอ้โหมันรุนแรงขนาดนี้ก็ได้
ยังไงลองให้โอกาสคุณแม่ของน้องบีอีกสักครั้งฮะ
คือต้องมาตกงานไม่มีเงินเดือนในในภาวะที่ลูกก็เจ็บอย่างนี้ ใช่
สามีก็ทำงานอยู่คนเดียวอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม น้องบี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คิดว่า เราโดนเพราะอะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเราโดนเพราะอะไร อันนี้ผมก็ยังงงอยู่ครับ
ว่าฟันผมทำไม ยังงงอยู่เลยว่าฟันผมทำไม ใช่ครับ
ก็แค่ขับรถสวนกันแล้วทำไมต้องฟันผม ไม่มีเหตุการณ์แบบปาดหน้า
ไปเบิ้ลเครื่องใส่ ไปตะโกนตอบโต้อะไร
ไม่มี ไม่มีครับผมก็ขับของพวกผมจะไปเติมมัน
รถก็น้ำมันจะหมดเอ้ยรถก็น้ำมันจะหมด ผมก็ขับกันไปเรื่อยๆครับ
แล้วนี่ไม่ได้ไปกินเหล้าไม่ได้ไปเที่ยวผับเที่ยว อะไรเลยนะ ไม่ใช่
ไปสถานที่ทางศาสนามานะพี่อุ๋ย เนี่ยเหมือนเราไปไปสุเหร่า ใช่ครับ
ไปสุเหล่าขับรถกลับบ้านช่วยเก็บของก็คือทำความดีด้วย
ไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายมาด้วยนะไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขา
ไม่ได้ไปตีกับเขาไม่ได้ไปทำอะไรมาเลย กลับบ้าน
ปกติโดนดักฟันเพื่อถ่ายคลิปโอ้โหผมบอกเลยมัน
มันเป็นเรื่องราวที่ เลวร้ายจริงผมบอกเลย
คนคนหนึ่งอยู่ดีๆ ต้องมาโดนเนี่ยผลกระทบถึงแม่ครอบครัว
เขาไปหมดเลย สิ่งที่กังวลที่สุดตอนนี้คืออะไรน้องบี
ก็ผมว่าความปลอดภัยครับ ความ
ปลอดภัย คืออันนี้สำคัญนะ อ่าเดี๋ยวเรื่องความปลอดภัยอะ
เดี๋ยวผมประสานทางกระทรวงยุติธรรมให้
เพราะอันนี้เป็นผู้เสียหายในคดีอาญาแล้วนะรอบที่แล้วก็คือคุยกับทางท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับก็ออกใบสิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวจะประสานต่อในเรื่องของการคุ้มครองพยานนะเผื่อมีเพื่อนคนไหนรักเพื่อนมากไปอยากมาออกตัวนะครับก็จะได้ ต่อเนื่องกันไป เพราะที่คุยกับน้องบีคุยกับคุณแม่หรือว่าคุณป้าเนี่ยเขาก็กังวลว่าต่อให้สี่คนนี้ถูกจับได้หมดนะ ไม่รู้จะจบหรือเปล่าไอ้เผื่อมีคนอื่นมันใช่ไหมแม่ อะถ้าแม่เวลาผมจะหมดแม่ฝากอะไรถึงถ้าฝากได้ฝาก เขาว่ากลัว

มอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คืออย่างที่พี่กันบอก ทุกอย่าง
ความรู้สึกคือมันคือมันไม่มีใครเปลี่ยนเขาได้
จากตัวเขาถ้าเขาคิดไม่ได้ในวันนี้ก็หมดโอกาสแล้ว
คุณกันมีอะไรทิ้งท้ายไหมฮะ อยากอยากให้น้องๆเยาวชนหลายๆท่านดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับ
เรื่องแบบนี้นะการที่ทำเนี่ยน้องทำเวลาอันสั้น
แต่ผลกระทบมันเกิดขึ้นกับหลายๆคนมากทั้งครอบครัวเหยื่อแล้วครอบครัวท่านเองนะครับ
ตอนนี้ น้องๆที่ดูอยู่ที่ก่อเหตุมีเวลาแต่น้อยแล้วนะครับนะ
ถ้ากลับตัวได้หรือว่าคิดได้ก็มามอบตัวซะนะครับ อ่า
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอให้หายเร็วๆปลอดภัย นะ
แล้วเรียนให้จบ ครับ ก็จะได้ เติบโตต่อไปแล้วอย่าไปเจอคนแบบไอ้พวกนี้อีกเลย
ขอให้อย่าเจออีกเลยนะขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณกันครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง